ทีมสาวไทยก็สู้กับจีนได้อย่างสูสี
แต่ว่าเซตสุดท้ายเนี่ยในเซตตัดสินเราแพ้ไปสองต่อสามเซตไม่ได้เข้าชิงนะครับ
เป็นเกมสำคัญที่เราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ
ที่สนามชาติชายฮอนจังหวัดนครราชศรีมา
รอบรองชนะเลิศครับไทยเจอกับจีน
สาวไทยก็เป็นรองในเรื่องของส่วนสูงนะครับ
โดยเฉลี่ยเนี่ยจีนสูงกว่าเรานี่สิบเซนเลยนะครับ
นำก่อนนะครับถูกจีนนำไปก่อนสองเซตรวดนะครับยี่สิบห้า
และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แต่ว่า ไทยก็แก้เกมมา
แล้วก็มีทีเด็ดนะครับจากออนุมาสิทธิรักษ์รวมถึงพิมพิชยากกรำ
ตีเสมอ สองต่อสอง เซตครับคะแนน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า

สาวไทยไปพลาดในการรับบอลแรกไม่ดีครับแล้วแต้มมันสั้นครับ
เซตตัดสินเนี่ยแค่สิบห้าแต้มทำให้แพ้ไปสิบต่อสิบห้า
ทำให้ไทยแพ้รวมแล้ว สองต่อสาม เซตครับ

ซึ่งเกมนี้ จบไปที่เล่นกับจีนเนี่ยออนุมานะครับ
ทำคะแนนสูงสุดถึงยี่สิบสี่แต้มครับ
หลังเกมโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุล

ซึ่งเป็นชุดที่ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่
โดยสาวไทยต้องรีบปรับในเรื่องของเกมรับ
แล้วก็การโต้กลับก่อนจะแข่งขันชิงแชมป์โลกครับ

เขามาดีจริงในเรื่องของการทั้งการเสิร์ฟ
ทั้งเรื่องของการเล่นกับเรานะครับ
เพราะว่าเรื่องของสรีระนะครับ

เพื่อจะ defense โต้กลับเราได้ดีขึ้นนะครับ
ประกอบกับเรื่องของข้อพิพาทของเราเอง
ในเรื่องการเสียง่ายๆในบางจุดที่ไม่ควรเสียนะครับ
ชิงอันดับที่สามเราก็ทำให้เต็มที่นะครับ

ทุกครั้งที่เราลงเล่นเราพยายามบอกให้เด็กทำงานเต็มที่

เพราะว่าเล่นกับใครก็ช่างนะครับ
ก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ทุกครั้ง ชิงอันดับสามครับไทยกับไต้หวันนะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับส่วนรอบชิงวันเดียวกันเนี่ยแหละครับญี่ปุ่นพบกับจีนถ่ายทอดสดทาง YouTube ของไทยรัฐนะครับสนใจติดตามกันได้
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปและวันนี้ครับ
เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับ ห้าถึง
ไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายเท่าสดคู่ระหว่างเกาหลีใต้
พบกับอีรานนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที